ดูความคืบหน้ากรณีที่คนขับรถแท็กซี่วัย หกสิบเอ็ด ปีนะคะ หึงโหด
คือภรรยาเนี่ยค่อนข้างหน้าตาดีแล้วก็แต่งตัวดี
ลักษณะค่อนข้างวาบวิวเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คิดว่าภรรยาเนี่ยจะไปมีชายอื่นที่สุดแล้วตัดสินใจใช้มีด
วงแทงจนกระทั่งภรรยาเสียชีวิตบ้านจุดเกิดเหตุเนี่ย
ย่านสะพานใหม่หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้น
คนก่อเหตุโทรไปถามลูกสาวว่าเห็นแม่ไหมแม่ตายหรือยัง
คือลักษณะจะแจ้งข่าวให้ลูกทราบนั่นแหละ
หลังจากก่อเหตุเสร็จจากสะพานใหม่ขับรถแท็กซี่
จอดทิ้งไว้ที่หนองแคร์สระบุรีหลังจากนั้นก็หนีต่อไปที่พิศนุโลก
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสามารถตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจภูทรพรมพิรามค่ะไปจับกลุ่มนายจิตติอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาฆ่านางสมหวังอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นภรรยาแท้ๆของตัวเองเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุก็คือภายในห้องน้ำบ้านเช่าย่านสะพานใหม่กรุงเทพเหตุการณ์เกิดวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
วันนี้หนึ่งตุลาคมค่ะตำรวจทำงานเร็วจับกุมตัวได้แล้วนะคะโดยจับกุมตัวได้ขณะที่นายจิตติกำลังลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟหนองตม
ตำบลลวงคล้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวนายจิติไปสอบสวนเบื้องต้นค่ะ
นายจิติยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนก่อเหตุฆ่าภรรยาจริง

เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็คือเมียของเขาเนี่ย

ภรรยาเป็นคนหน้าตาดีชอบแต่งตัวแต่งตัวดีค่ะ
บางครั้งลักษณะการแต่งตัวออกไปในทางวาบวิว

ภรรยานอกใจแอบไปคบชายอื่น
คบกันมานานแอบคบซ้อนนานถึงสี่ปี
พอตัวเองเค้นถามภรรยาก็ปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะ
ทีนี้ด้วยความหึงความหวงและครับแค้นใจ
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุ
พอก่อเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บหลบหนีไป
ขึ้นรถโดยสารมาลงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารพิศนุโลก
ส่วนรถแท็กซี่ที่ตัวเองขับมาเป็นรถเช่าด้วย
ขับมาจอดทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอน้องแคร์จังหวัดสระบุรี
ก่อนถูกจับกลุ่มนายจิตินอนพักอยู่ที่
ที่พักผู้โดยสารสถานีขนส่งผู้โดยสารพิศนุโลก
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ฝันเห็นนะฝันเห็นวิญญาณของเมียตัวเอง
เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณบขศพิศนุโลก
จนกระทั่งรุ่งเช้าจึงได้ขึ้นรถไฟจากพิศนุโลก
ลงที่สถานีรถไฟน้องตมที่สุดแล้วตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ตำรวจสพพรมพิรามก็เลยประสานตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือสนบางเขนมารับตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ